หนึ่งตำรวจเขาพยายามติดตามมานานแล้วจับไม่ได้
ไปเองเลยฮะ พาตำรวจไปเองเลยไปดักจับแล้วก็ไปเจอด้วย ค่ะ
รถคันของขบวนการยาเสพติดคันนี้ครับเป็น กระบะอีซูซุสี่ประตู
สีบรอนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณด่านบ้านท่าจอดตำบลแสนตุ้ง
อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด นี่ เหตุการณ์นี้ก็ระทึกเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ให้ดีเห็นรถกระบะคันด้านซ้ายไหม
สีบอลเงินเนี่ย อีซูซูสี่ประตูเนี่ยนะฮะ กระบะคันนี้เนี่ย
ขับมาจากจันทบุรีครับ มาที่อำเภอเขาสมิง และทันทีที่รถผู้ต้องหา ครับ
ข้ามสะพานแม่น้ำเวรุเนี่ย นี่นี่นี่โดนแล้วฮะโดนแล้ว นี่นี่นี่ ตำรวจไปดึงประตูแล้ว
เอาปืนขู่แล้วนะลงมาจากรถลงมาจากรถ ครับ เขาไม่เปิดด้วย
นี่พากำลังเข้ามาอ่าเปิด ได้แล้ว พาตัวลงมา แหม กดตัวทันที อื
ยอมเลยครับโดนแบบนี้ยอมเลยฮะ โดยพันตำรวจเอกชัชวาลรอดคำวงท่านเป็นผู้กำกับสภ.เขาสมิง
หลังจากให้สัญญาณเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ขับรถสิบล้อมาปิดถนนเลยครับ
พอปิดถนนได้แบบนี้เรียบร้อยปิดทางเข้าปิดทางหนีได้หมดเลย
คนร้ายเห็นทีแรกพยายามหนีแต่ก็หนีไม่ได้นะครับ
สุดท้ายเนี่ยโดนยิงล้อไปฮะ โดนยิงล้อไปยางแตกเลย
แล้วก็นายจุมพลทองสุกอายุยี่สิบเก้าปีคนนี้เป็นคนขับรถ
ก็ยอมเปิดประตูให้จับแต่โดยดีอีกสองคนที่ตำรวจรวบมาได้ครับ
คนหนึ่งชื่อว่านายสุรพงศ์ผิวเผือกอายุสามสิบเจ็ดปี
อีกคนนางสาวสายใจสมาจารย์อายุสามสิบเจ็ดปี
นอกจากจับตัวได้แล้วไปดูในรถซะหน่อยมีอะไรบ้างเนี่ยครับ
ไปเจอกระเป๋าครับเจอกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งข้างในมีอะไรรู้ไหมฮะ
สามห่อ รวมสามกิโลกรัมและมียาบ้าด้วย
มีทั้งไอซ์ทั้งยาบ้ายาบ้าเนี่ยสามห่อรวมทั้งหมด หกพัน เมตรครับ
ครับ ผู้ต้องหาชายสองคนเป็นชาวอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ส่วนผู้หญิงที่จับได้เป็นชาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
มีพฤติกรรมค้ายาในพื้นที่อำเภอเขาสมิงมายาวนานแล้ว
ไปถามนายจุมพลสารภาพสิ้นเลยครับว่าครับ
เขาเนี่ยไปรับยาเสพติดในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
จะเอามากระจายขายในพื้นที่นี่แหละ
และตำรวจก็ยึดเงินสดได้ด้วยประมาณสักสองหมื่นบาท
แล้วก็ยึดอายัดบัญชีธนาคารไว้หนึ่งบัญชีนะครับ
หลังจากพบว่าไอ้บัญชีนี้เนี่ย
มีเงินเกือบสิบล้านอะหมุนเวียนครับ
เดี๋ยวตำรวจเขาจะตรวจสอบที่มาของเงินด้วยว่า
ไอ้เงินสิบล้านนี้มันไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับที่มาของยาเสพติดหรือไม่อย่างไรนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาสามคนถูกส่งตัวไปดำเนินคดีแล้วครับ ครับ